แต่คุณผู้ชมค่ะเป็นห่วงผู้โดยสารอยู่นิดนึงนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนเยอะเครื่องเนี่ยโครงเคลงไปโครงเคลงมา
แต่ดูจากด้านหลังแล้วฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะ

เพราะว่าร่องฝนเลื่อนขึ้นไปจากที่เคยอยู่ตรงทางตอนบนของภาคเหนือนะคะ
ตอนนี้ขยับเลื่อนไปแล้ว
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดู
เขาก็ยังคงอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แรงพอ
ที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองทั่วไทยขนาดนั้นน่ะนะคะ
ช่วงเช้าอาจจะยังไม่มีฝนนะคะ
แต่พอช่วงบ่ายเท่านั้นแหละฝนเริ่มมาแล้ว
ในพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลาง
แต่ก็ไม่ได้เป็นฝนที่ตกหนักตกแรงอะไรนะคะ
และก็ไม่ได้ตกเชยาวไปจนถึงช่วงค่ำเลย

หลังจากที่ลงเครื่องแล้วไปเที่ยวพังงาภูเก็ตน่ะระมัดระวังด้วยนะคะ
อันดามันตอนบนคลื่นสูงจังเลยค่ะ
อย่าเพิ่งไปดำน้ำอะไรน้ำมันอันตรายค่ะ

จากที่ฝนน้อยลงมาตั้งแต่เมื่อวาน

ร้อนปนฝนจุดไหนที่มีฝนอาจจะร้อนอบอ้าวค่ะ